เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพงหนักเข้าไปอีกสิบสองกูหา

บางร้านนี่นะครับหลังคาก็ไม่เหลือคุณพระราพร
โอ้โหไฟแรงมากจริงแล้วมันติดติดติดกันเชื้อเพลิงทั้งนั้นเลย
เฟอร์นิเจอร์ว่าหนักแล้วไม้สักอีกแพงครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมาครับ สิบเอ็ดโมงนะฮะ
โซนขายเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง
ริมถนนสายนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งตะบนแม่จั๊วอำเภอเด่นชัยครับ
ตำรวจสพเด่นชัยทีมดับเพลิงโอ้โหดูควันดำ

แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงสิบสองคันไปครับไปที่จุดเกิดเหตุ
พอไปถึงนะครับไฟกำลังไหม้เลย
เฟอร์นิเจอร์หลายกูหาลามเร็วจริงนะครับ
บริเวณนี้เป็นโซนขายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักทั้งแถบ
นอกจากไม้สักแล้วนะครับก็ที่แพงแล้ว
มันเป็นเชื้อไฟอย่างดีด้วยไงและยังมีทินเนอร์อุปกรณ์นะครับ
ทำสีเนี่ยฮะโอ้โหนี่ไงหมดเลยจริงนะครับ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่ทันแล้วครับ
เจ้าของร้านหลายร้านเข่าซุดครับ
บางร้านก็ไปแค่บางส่วนแต่บางร้านเนี่ยไม่เหลือซากคุณผู้ชม
เจ้าของร้านคนหนึ่งนะครับเล่าบอกว่าช่วงเช้ามาถึงร้านแล้ว
จะเปิดร้านนี่แหละสักพักเห็นกลุ่มควันไฟขนาดใหญ่
แล้วมันลุกพลึบลุกพลึบแล้วลามลามลาม
ลามตกใจมากครับรีบวิ่งหนีนะครับออกจากร้าน
เดี๋ยวพิสูจน์หลักฐานเนี่ยจะเข้ามาตรวจสอบสาเหตุนะครับ
คือแม่ไฟไหม้ใหญ่ขนาดนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ครับ
ต้องรอพิสูจน์หลักฐานฮะโอ้โหร้องไห้กัน